ศึกนี้สำคัญเดิมพันชิงแชมป์โลก
ไม้เรือไวกิ้งชิงรองแชมป์โลกอันดับหนึ่ง
พุธที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ สวนลุมไนท์บาซาร์รัชดาภิเษกบ่ายสี่โมงเย็น
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เกียรติกิรินโปรโมชั่น รับประกันความมัน